ปิดท้ายประเด็นต่างประเทศในค่ำคืนนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยชายชาวปาเลสไตน์ได้ก่อเหตุขับรถชนทหารที่เป็นทหารอิสราเอลในเขตเวสต์แบงค์นะคะ
และมีพลเรือนเห็นเหตุการณ์ยิงจนชายรายนี้เสียชีวิตค่ะ
ชายชาวปาเลสไตน์ได้ก่อเหตุขับรถยนต์พุ่งเข้าชนทหารอิสราเอลหลายนาย ที่กำลังเดินลาดตระเวนอยู่
และยังพลาดไปชนประชาชนที่รอรถอยู่ที่ป้ายรถประจำทางจนได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
ก่อนที่จะถูกพลเรือนที่เห็นเหตุการณ์ยิงจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
โดยตำรวจจะเร่งตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปนะคะ
แต่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุความขัดแย้งระหว่างชาวปาเลสไตน์และอิสราเอล
ที่มีการก่อเหตุแทงกันตายรายวันในช่วงที่ผ่านมา
โดยมียอดรวมชาวอิสราเอลที่เสียชีวิตจากเหตุทำร้ายร่างกายรวมกัน สิบเก้า คน
และชาวอเมริกันหนึ่งคน นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา
สังหารชาวปาเลสไตน์ไปถึง เก้าสิบสอง คน หลังก่อเหตุแทงชาวอิสราเอล
รวมถึงเหตุปะทะอื่นกับตำรวจและทหาร
ซึ่งพบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
โดยชาวปาเลสไตน์ก็ได้กล่าวโทษอิสราเอลว่าใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
เนื่องจากบางครั้งสามารถจะระงับการก่อเหตุได้
โดยไม่จำเป็นต้องวิสามันฆาตกรรมคนร้าย
นอกจากนี้นะคะชาวปาเลสไตน์ยังไม่พอใจ
ที่การเจรจาสันติภาพระหว่างทั้งสองฝ่ายล้มเหลวมาโดยตลอด
ขณะที่การเดินทางเยือนอิสราเอลและปาเลสไตน์
ของนายจอนแครีรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพื่อหวังจะให้ทั้งสองฝ่ายยุติการใช้ความรุนแรง
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีท่าทีว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ